เราก็ติดตามเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมกันหน่อย
โดยเฉพาะภาคเอกชนเองก็ได้มีการจัดโครงการดีขึ้นมา
พบว่าเพียงหนึ่งเดือนนี้นะคะสามารถลดการใช้ถุงพลาสติก
ไปได้กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านใบ
และยังเปลี่ยนเงินบริจาคมอบให้กับโรงพยาบาล
เพื่อสมทบทุนด้านการแพทย์ด้วยติดตามจากรายงานค่ะ
ผู้ก่อตั้งร้านเซเว่นอีเลเว่นในประเทศไทย
อบเงินบริจาคล็อตแรกจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาท

เพื่อนำไปสมทบทุนซื้อครุพันธ์ทางการแพทย์
มอบให้กับอาคารนวมินทรบพิษ แปดสิบสี่ พันศา
จากแคมเปญลดวันละถุงคุณทำได้
ที่มีตูนบอดี้แลมเป็นพรีเซนเตอร์
และโครงการนี้ ดีมาก
ตรงที่ทุกคนสามารถเปลี่ยน
การไม่รับถุงเปลี่ยนถุงพลาสติกที่ทุกคน
จะเอามาอย่างไร้ประโยชน์เนี่ย
เปลี่ยนมาเป็นเงินบริจาคที่มีประโยชน์

ถือว่าทุกคน ที่ปฏิเสธ
เงินให้กับตึกนวมินทราบพิตรแปดสิบสี่พรรษา
ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งผมว่าตรงนี้

แล้วก็ทีมงานที่คิดแคมเปญนี้ได้อย่าง
กลมกล่อมและกลมกลืนแล้วก็ได้ช่วยทั้งโลก

ศิริราชโรงพยาบาลแล้วก็ผู้ป่วยต่อไป

จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
หลังจากนั้นจะมีพิจารณารูปแบบโครงการบริจาค

ลดและเลิกใช้ถุงพลาสติกอย่างถาวรในอนาคต
ผู้ก่อตั้งเซเว่นอีเลเว่นในประเทศไทย

โดยมุ่งหวังจะสร้างความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม
ให้กับชุมชนสังคมและประเทศชาติ